ไม่ใช่แค่เรื่องจริงยิ่งกว่าละครนะครับ
ตอนนี้เนี่ยภาพยนตร์ยังสู้เรื่องจริงไม่ได้เลย
ที่นิโคลัสเคสเนี่ยแปลงหน้าตัวเองผ่าตัดแปลงโฉมเพื่อจะหนีการจับกลุ่ม
ตอนนี้มีคนไทยครับทำแบบนั้นเลย
แปลงหน้าแล้วเปลี่ยนชื่อไปเกาหลีจะหนีคดียาเสพติดครับ

นำกำลังเข้าจับกลุ่มนายจีมินซอง ชื่อดูเป็นเกาหลีนะครับแต่เป็นคนไทยฮะ
ชื่อเดิมคือนายสหรัฐสว่างแจ้งอายุ ยี่สิบห้า ปีทำศัลยกรรมเปลี่ยนแปลงใบหน้า
คุณผู้ชมดูหน้าเดิมปีห้าเจ็ดจะกระทั่งปัจจุบันเนี่ยหกหกเนี่ยโอ้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะ
หน้าก็เรียวขึ้นนะคะจมูกนะคะโอ้ทำเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเลยแหละนะครับเยอะเลยแหละทำทั้งหน้าว่างั้นเถอะ
จีมินซองเนี่ยเป็นต้นต่อสำคัญในการแพร่ระบาดยาเสพติดพวกยาอียาเลิฟนะครับ
มีหมายจับของสารอาญานะครับในข้อหาร่วมกันนำเข้ายาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
เข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
สมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดครับ
ซึ่งใช้ในการติดต่อสั่งนำเข้ายาเสพติดจากต่างประเทศ
แล้วก็ตรวจยึดทรัพย์สินอีก ยี่สิบสอง รายการครับ
พฤติกรรมของจีมินซ็อกเนี่ยนะฮะจีมินซ็อกหรือจีมินซองเนี่ยนะนะครับ
จะสั่งนำเข้ายาเสพติดชนิดยาอีจากพัสดุปรายศนีย์ทางอากาศ
คอยรับคอยส่งพัสดุยาเสพติดให้
โดยที่เขาเนี่ยมือไม่โดนยาเลยครับ

และจงใจเปลี่ยนชื่อให้เหมือนคนเกาหลี

จนกลายเป็นคนละคนไปเลยไม่เหลือเขาโครงเดิมเลยว่างั้นเถอะ

ครับจีมินซ็อกจีมินซองเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสืบสวนติด
ตามเกือบสามเดือนกระทั่งชุดสืบสวน นะครับใช้อุบายเสนอตัวผ่าน
มีหลักฐานจับกลุ่มตัวได้ครับ คุณผู้ชมในชั้นจับกลุ่มเนี่ย
เขารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับโดยระบุว่า เขามีบ้าน
เดิมอยู่ที่ย่านบางกอกน้อย ที่เปลี่ยนใช้ชื่อเกาหลีเพราะว่าต้อง
การจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เกาหลีด้วยแหละ เพราะเขาพูด
เกาหลีได้บ้างเล็กน้อย เขาเริ่มเข้าวงการจำหน่ายยาเสพติด
ด้วยการเข้าไปศึกษาในดาร์กเว็บแล้วก็แชทพูดคุยกับคน
ดาร์กเว็บนั่นแหละ แล้วมีการติดต่อนำเข้ายาอีจากทั่ว
โลก ล่าสุดเขาสั่งยาอีสามสิบกิโลกรัมจะเข้าไทยอยู่แล้วจะเข้า
ไทยอยู่แล้วจนมาถูกจับซะก่อนครับ
ใช่ครับ ชื่อเล่นชื่อ ใช่ครับเป็นชื่อเกาหลี ใช่ นี่มันไม่ได้ชื่อไทยนี่ ชื่อเกาหลี อ่า เราเป็นลูกครึ่งเหรอ
ใช่ครับ คือมีแผนว่าจะย้ายไปอยู่ที่นั่น

ฟองจริงแปลว่าประสาท

อยากเริ่มชีวิตใหม่ครับ เบื่อไทย พูดภาษาเกาหลีได้ไหม พอฟังรู้เรื่องครับแต่ยังตอนนี้ยังพูดไม่ได้ครับ สวัสดีครับภาษาเกาหลีเขาว่าไงนะ
ผมว่ายังออกเสียงไม่ได้ ไม่ได้นะอ่า อ๋อนี่ค่ะ เนี่ยตำรวจสอบสวน อืม อ่า ผมชอบสืบนครบาลเขา

เจ้าหน้าที่นำตัวนายจีมินซองเนี่ยนะครับ

เนี่ยค่ะเรื่องของการศัลยกรรม
เรื่องของการอัพสกิลหน้าตาให้เปลี่ยนไป